ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้า
เหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับแม่ครัวของร้านอาหารที่เมืองตรังนะฮะ

จังหวะไปอยู่หลังร้านกันเนี่ยแล้วตกพลุบลงไปเนี่ย

ต้องช่วยกันอยู่นานนะครับกว่าจะนำตัวขึ้นมาได้นะครับ
กู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันเนี่ยลงไปด้วยเอาเชือกไปดึงเนี่ยแล้วก็ดัน
แน่นอนว่าทุกคนก็อยากจะทราบว่าเออตกลงแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับ
อ่าเหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นในร้านที่เป็นร้านกาแฟเบเกอรี่
พนักงานของร้านคนหนึ่งเป็นผู้หญิงร่วงตกลงไปในบ่อน้ำร้างที่อยู่หลังร้านนะครับ
แต่ว่าเธอก็ยังตั้งสติลอยคอเหนือผิวน้ำอยู่ได้
จนเจ้าหน้าที่มาช่วยขึ้นมานะครับ ผู้ที่ตกลงไปนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรังชื่อว่านางป่านหาทัยทองแท่น
หรือว่าปออายุยี่สิบแปดปีเป็นแม่ครัวนะครับ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับแพทย์บอกว่าปลอดภัยดีนะครับ
นางปานฮาไทย ได้เล่าถึงเหตุการณ์นาทีชีวิตที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ไปเก็บของบริเวณท่อน้ำนะตรงท่อที่อยู่หลังร้านเนี่ย
แล้วก็ไปกวาดขยะแถวนั้น มีเพื่อนพนักงานผู้ชายอีกสองคนไปด้วยกัน
หลังจากนั้นเธอก็ขึ้นไปยืนเหยียบบนฝาท่อยืนอยู่สักสามสี่นาทีฮะ
ฝาท่อมันแตกครับ แล้วร่วงลงไปเลยฮะลนลงไปเลย
ตอนนั้นไม่สามารถยึดอะไรไว้ได้เลยรู้ตัวอีกทีก็คือหล่นลงไปอยู่ในบ่อแล้ว
ขณะเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ตกใจพยายามกระชากเพื่อนอีกคนที่อยู่ใกล้ใกล้อะ
ร่างของเพื่อนกระแทกกับขอบบ่อได้รับบาดเจ็บที่แขนแล้วก็ที่ขา
บอกว่าพอเธอหล่นลงไปด้านล่างนะฮะก็พยายามตั้งสติ
แล้วก็หาสิ่งที่สามารถยึดเกาะได้โชคดีมากที่ข้างล่างเนี่ยนะ
ส่วนตาเนี่ยก็ปิดและลืมตาไม่ขึ้นเพื่อนก็พยายามช่วยนะครับ
เชือกลงไปให้เอาพัดลมมาเปิดให้ที่ปากบ่อจะได้มีอากาศ
คือ เกาะเกาะเกาะขอบบ่อไว้อะ ใช่มันจะยากมากนะครับ จริง มันยากมากนะ
พอเธอตั้งสติได้ก็พยายามร้องเรียกให้คนช่วยแล้วพยายามทำตัวเองยังไงก็ได้
ให้อยู่เหนือน้ำทั้งที่ว่ายน้ำก็ไม่เป็น แล้วจมไปแล้วครั้งหนึ่งด้วย
พอตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ทีนี้ใช้เท้ายึดไว้ที่ขอบบ่ออีก
แต่ก็เริ่มมีอาการล้านะก็มีก็พยายาม ตอนที่ล้านะก็พยายามทำยังไงก็ได้
จมูกมันอยู่เหนือน้ำจะได้หายใจได้คือเมื่อวานเนี่ยเธอบอกว่า
กินน้ำไปหลายครั้งกว่าที่จะมีคนมาช่วยขึ้นมา
โดยบ่อท่อน้ำบ่อน้ำท่อซีเมนนี้นะครับเป็นบ่อชนิดกลม
มีความกว้างประมาณแปดสิบเซนติเมตรแล้วก็สูงจากพื้นดินประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แต่ว่าความลึกลงไปข้างล่างเนี่ยประมาณยี่สิบเมตร นี่ฮะ โอ้โห
นึกว่าไม่รอดแล้วรอเพราะพี่เองพี่ว่ายน้ำไม่เป็น
เป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยแต่ว่าความที่ว่าตั้งสติก็ ไม่ไหวแล้ว
ใจเองก็ไม่ไหวแล้วกว่าจะไม่ออกมัน
มันพื้นที่มันแคบเหลือเกินเพราะความสูงมันก็จะได้อยู่
เพราะว่ากลัวกลัวไม่กลัวแต่ต้องตั้งสติไว้
ถ้าไม่ตั้งสติเราก็ เออ ขาอันยันยันโต้ไว้แต่มือมือจับเหมือนลูกลิงอะ
รู้สึกว่าลิงที่เกาะต้นไม้อยู่ประมาณนั้นเลย
ซึ่งทางคุณบรรทไทยเนี่ยบอกว่าโชคดีมากที่วันนั้นมีเพื่อนอยู่ด้วย
ปกติเนี่ยจะไปหลังร้านเนี่ยไม่มีใครไปนะ

เธอก็เป็นแม่ครัวเธอก็จะไปทำงานของเธออยู่นี่แหละ
เมื่อวานบังเอิญเพื่อนไปช่วยเก็บของเตรียมตัวจะเปิดร้านนะครับ
เมื่อก่อนเคยไปยืนบนฝาบ่อน้ำตรงนี้มาแล้ว

ไม่คิดว่าครั้งนี้มันจะแตกแล้วก็พลึบลงไปเลย
คิดว่ามันก็เป็นท่อธรรมดานี่แหละ

ไม่มีใครรู้ว่ามันคือบ่อน้ำร้างแล้วก็ลึกด้วย

ขอบคุณพี่กู้ภัยขอบคุณพยาบาลขอบคุณแพทย์ที่ช่วยเหลือ
คาดว่าพรุ่งนี้ถ้าอาการดีขึ้นแพทย์จะให้กลับบ้านได้

มีท่อเหมือนคุณภาคภูมิบอกไม่รู้จะตะกายยังไงอะ